หนุ่มคนนี้รู้สึกว่าภูมิอกภูมิใจเหลือเกินนะคะ
ที่ได้พาน้องสาวคนเล็กของบ้านฉัดบริรักษ์น้องวันใหม่
ไปวิ่งในโครงการเก้าคนละเก้า
ครอบครัวได้มีส่วนช่วยเหลือสังคม

น้องวันใหม่ตัวเล็กนิดเดียวแต่ทำไมวิ่งได้ครบ
ที่สองถึงเจ็ดกิโลด้วยกันนะคะ
ไปฟังเสียงพี่บอยปกรณ์กันหน่อยค่ะ
เขาก็วิ่งได้นานกว่าที่เราคิดไว้แบบเยอะ

เขาวิ่งได้ไกลขนาดนี้

เราไม่ได้ตั้งใจอะไรมากคือแค่ว่าน้องอยากไปด้วย

ทำให้คนบริจาคเงินได้มากขึ้น

เออเป็นการส่งเสริมให้เด็กมาออกกำลังกาย

หวังว่ามันจะเกิดอะไรที่เกิดการทำตาม

แต่ว่าเขาก็มีพูดแหละว่าเออ

ผมก็ถามเขาว่าสนุกอะไร
เขาก็บอกสนุกแบบได้ช่วยรับบริจาคเงิน
เขาก็มีความสุขที่ได้ช่วยเหลือคนอื่นเหมือนกันนะ

น้องก็เรียนรู้ซึมซับมาจาก

คือพี่เนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับน้องนั่นแหละ